ท่านผู้ชมครับหลังจากที่พรรคก้าวไกลเนี่ย
เขาส่งไม้ต่อให้พักเพื่อไทยไปดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาล

ห้าพักเลยใช่ไหมคุยเสร็จปุ๊บแถลงข่าวปั๊บ
บอกทำไมถึงร่วมรัฐบาลไม่ได้อุดมการไม่ตรงกับก้าวไกลแบบไหนอย่างไร
วันนี้เนี่ยเลขาธิการพักก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
วันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะบอกไม่เข้าใจนะครับว่าพักเพื่อไทยเนี่ย
จะเชิญห้าพักการเมืองฝ่ายตรงข้ามมาคุยแล้วก็มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่ออะไร
และถ้าเกิดพักต่างเนี่ยบอกอุดมการไม่ตรงกับก้าวไกลเนี่ย
ก้าวไกลอยากให้เพื่อไทยบอกเหมือนกันว่าพักเพื่อไทยเนี่ย
ณขณะนี้เลือกมาเลยว่าคุณเนี่ยอุดมการตรงกับใคร
ตั้งรัฐบาลได้ด้วยเหตุผลนี้ ว่ามันไม่มีทางอื่นนะครับ
ไม่สามารถ จัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยเหตุผลนี้ นะ
แล้วพักที่คิดว่าเพื่อไทยไปคุยแล้ว
มันถึงสถานการณ์ที่จำเป็นต้องเลือกนะครับ
ในเมื่อ พักจำนวนหนึ่งบอกว่าอุดมการและวิธีการ
แนวทางในการทำการเมืองไม่ตรงกับก้าวไกล
ก็เพื่อไทยก็คงเป็นก็จำเป็นต้องเลือกนะครับ
ถ้ามันเดินถึงสถานการณ์นั้นจริงว่าแล้วพักเพื่อไทยมีอุดมการ
และแนวทางทำงานทางการเมืองใกล้เคียงกับใครมากกว่า อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะประชุมกันบ่ายสอง ไม่รู้จะถามกันอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ฝากถามผ่านสื่อไปก่อนเผื่อเพื่อไทยจะเตรียมคำตอบหรืออย่างไรท่านผู้ชมครับคุณชัยธวัฒน์นะฮะเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
ถึงความคืบหน้า ในการดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ซึ่งหลายพรรคการเมืองที่อยู่อีกซีกหนึ่ง
เขาประกาศจะไม่ร่วมงานกับพักการเมืองที่มีนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
ซึ่งคุณชัยธวัฒน์บอกว่าความจริงก็บอกมาหลายครั้งแล้วว่า
เรื่องนี้เป็นแค่ข้ออ้างเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็พูดลึกไปถึงเรื่องของทำงานไม่ได้กับพรรคก้าวไกล
ทำงานกันไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วหลายภาคการเมืองก็พูดออกมาชัดว่าไม่ร่วมงานกับพรรคก้าวไกล
เพราะมีอุดมการที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นขณะนี้พรรคเพื่อไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็เลยอยากให้พักเพื่อไทยเนี่ยเลือกมาเลยว่าอุดมการทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย ตรงกับใคร ค่ะ
ส่วนการที่พักเพื่อไทยไปเชิญห้าพักการเมืองมาหารือและมีการแถลงข่าวนะครับ
มีการมองกันว่าจะเป็นการยืมมือคนอื่นมาสลัดพักก้าวไกลออกจากแปดพักร่วมนี้หรือไม่
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าคงห้ามประชาชนมองแบบนั้นไม่ได้
แต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าการแถลงข่าวลักษณะแบบนั้นเนี่ยทำไปเพื่อ
ที่จะเอาเรื่องทั้งหมดมานำเสนอในที่ประชุมแปดพักร่วมในวันพรุ่งนี้
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าอย่าเพิ่งรีบสรุป
เพราะพักเพื่อไทยตอนนี้ยังไม่ได้พูดอะไรแบบนี้ออกมา
ส่วนจะมีความเป็นไปได้หรือไม่หากมติแปดพรรคพรุ่งนี้
เขาจะผลักก้าวไกลเนี่ยออกจากกลุ่มไป
เหลือแค่เจ็ดพรรคแล้วไปจัดตั้งรัฐบาลกัน
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าคงไม่มีมติแบบนั้นออกมา
เพราะปัจจัยสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ก้าวไกลกับเพื่อไทย
เนื่องจากสองพักนี้รวมกันเสียงก็เกินกึ่งหนึ่ง
ของสภาผู้แทนแล้วคือสองร้อยเก้าสิบสองเสียง
ก็คงห้ามพี่น้องประชาชนไป

แต่สำหรับก้าวไกลเนี่ยเดี๋ยวรอฟังพักเพื่อไทย
ที่จะมานำเสนอพรุ่งนี้ดีกว่าครับ
ก็คงเป็นอันนี้เป็นสิทธิ์ของเพื่อไทยนะครับ

เกิดเลือกแฟนใหม่มากกว่าเลือกแฟนเก่าทำยังไง

ก็คุณหมอชนนั่นเคยพูดคำว่าคลุมถุงชนอะไรด้วยไง
แม้ตอนหลังจะเปลี่ยนเป็นข้าวต้มมัดใช่ไหม

แต่นี่เขาเลยบอกแม่แล้วไปพาแฟนใหม่เนี่ย
มาถึงบ้านมาไล่แฟนเก่าหรือเปล่า

คำถามที่ว่าแล้วจะหาเสียงจากไหนมาช่วยกันโหวตนายกเนี่ย
ก็พักการเมืองอื่นเขาไม่เอาเลย

คุณชัยธวัฒน์บอกว่าในส่วนของก้าวไกลเนี่ย
ยังเชื่อว่าการหาเสียงจากสวยังมีความเป็นไปได้

ตอนที่ก้าวไกลไปหาเสียงสวบอกได้แล้วพอแล้ว
สุดท้ายได้มาสิบสามเสียง
แต่วันนี้คุณชัยธวัฒน์เชื่อว่ายังมีความเป็นไปได้
เพราะตอนนี้เปลี่ยนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเป็นของเพื่อไทยแล้ว
ยังไม่อยากให้เพื่อไทยละทิ้งแนวทางนี้
เพื่อไทยบอกวันนี้ก็กำลังหาเสียงสวอยู่นะครับ
ทีนี้มีการ ประเมินนะฮะว่าอาจจะมีการเลื่อนโหวตนายกออกไป
หรือมีคนเสนอว่าเอ้าซีกนี้แปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียงก็แพ็กกันให้แน่น
อยู่ยาวไปถึงนู่นสิบเดือนเลยแล้วค่อยโหวตนายกดีไหม
ให้สวหมดวาระไปก่อน
คุณชัยธวัฒน์มองว่าสิบเดือนมันก็อาจจะนานเกินไปนะครับ
ตอนนี้ยังเชื่อว่าถ้าพักอันดับหนึ่งกับอันดับสอง
คือเพื่อไทยกับก้าวไกลรวมถึงอีกหกพักจับมือกันให้แน่น
การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังไงก็เป็นไปได้ยาก
ยากกว่าฝั่งเสียงข้างมากแปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียง
เดือนอาจจะนานไปนะครับ
ตอนนี้เรายังเชื่อนะครับว่าถ้าพักอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยนะครับ
รวมถึงอีกหกพักที่เหลือจับมือกันแน่นเนี่ย
การจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยเป็นไปได้ยากกว่า
ยากกว่าของฝั่งแปดพักอีกนะครับ
นี่ออนไลน์อย่างนี้เลยนะใ ช่ค่ะก็สะดวกดีเดี๋ยวนี้ออนไลน์

คือมติชัดค่ะจากก้าวไกลเนี่ยบอกว่า
ไม่ร่วมรัฐบาลกับสองลุง
ซึ่งก็หมายถึงรัฐบาลที่มีพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ

เป็นที่แน่ชัดว่าพักพลังประชารัฐมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรค
ส่วนพักรวมไทยสร้างชาติก็มีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แม้ว่าจะประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วก็ตาม
แต่ว่าทั้งสองคนนี้เป็นหัวหอกหลักในการยึดอำนาจทำรัฐประหาร
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด
แล้วยังมีกระบวนการสืบทอดอำนาจผ่านรัฐธรรมนูลปี หกสิบ
กลไกและองค์กรสถาบันการเมืองต่างมาจนถึงปัจจุบัน

ก้าวไกลมีจุดยืนชัดเจนต่อประเด็นการสืบทอดอำนาจ
และประกาศตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี หกห้า ว่า
ไม่จับมือกับพักการเมืองที่สืบทอดอำนาจ
แล้วก็ประกาศย้ำต่อประชาชนในทุกรายการ
ทุกเวทีตอนหาเสียงเลือกตั้ง
สาม ผลการเลือกตั้งเมื่อ สิบสี่ พฤษภาคม
เป็นการประกาศเจตจำนงของประชาชนที่ชัดเจนมาก

ด้วยการลงคะแนนเสียงเลือกพักเก้าไกลและพักเพื่อไทย

เมื่อรวมกันได้แปดพักการเมืองที่มีแนวทาง

ได้ที่นั่งในสภาผู้แทนรัศดรมากถึง สามร้อยสิบสอง จาก ห้าร้อย ที่นั่ง
และมีคะแนนดิบสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง
ตรงนี้ชัดมากว่าประชาชนต้องการพลิกคั่วเปลี่ยนข้างรัฐบาล

เพื่อหยุดการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลขั้วเดิมนะคะ
ค่ะแม้กลไกสวที่มาจากการแต่งตั้งของคอสช.
จะสกัดขัดขวางคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของก้าวไกล
ทำให้ก้าวไกลไม่สามารถเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลได้
แต่ยืนยันว่าสิ่งสำคัญในวันนี้
ไม่ใช่แค่พิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรี
หรือก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล
แต่มันคือการจัดตั้งรัฐบาลที่ประกอบไปด้วยแปดพรรคตามมติของประชาชน
ก็เลยตอนนี้เปิดทางให้พักอันดับสองคือเพื่อไทย
เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ

แม้การจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วที่สุด
มีความสำคัญในการเดินหน้าแก้ไขปัญหาของประชาชน
แต่ก้าวไกลเขามองแบบนี้ค่ะ
การจัดตั้งรัฐบาลที่บิดเบือนเจตนารมณ์ของประชาชน
สะท้อนผ่านผลการเลือกตั้ง
นำไปสู่วิกฤตศรัทธาของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย
มันยากที่จะเรียกคืนกลับมานะ

ก้าวไกลยืนยันนะคะสัจจะที่ให้ต่อประชาชน
ก้าวไกลเขาย้ำคำนี้ตลอดนะคะ
เรื่องของสัจจะที่ให้กับประชาชน
ว่าไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับพักสืบทอดอำนาจได้
ก็คือทั้งพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติค่ะ
ดังนั้นตอนนี้พยายามอย่างถึงที่สุด
ในการผนึกกำลังแปดพักการเมืองค่ะ
สะท้อนเสียงของประชาชนกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง
จัดตั้งรัฐบาลที่ได้รับการยอมรับจากประชาชน

อันมีอำนาจสูงสุดที่เป็นของประชาชนค่ะ อ่าท่านผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่าน